คุณผู้ชมฮะมาดูประเด็นดราม่านี้กันหน่อย
ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพคุณผู้ชมรู้สึกยังไงบ้าง
ให้ไปดูคลิปดูภาพนี้กันก่อนเลยนะฮะ
โอ้โหเขามีการเอาปลาดาวมาเรียงอยู่เต็มพื้นทรายเลย
ให้คุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะนี่มันเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นฮะ
ปลาดาวมันขึ้นมาตรงใกล้ชายฝั่งเองหรือไม่หรือมีคนจับเรียงนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศนะบริเวณชายหาดอ่าวทึ่ง
ในพื้นที่หมู่สองตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
ก็พบว่าดาวทะเลจำนวนมากถูกซัดขึ้นมาเต็มชายหาดนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัชธาราหมู่เกาะพีพี
ต้องนำป้ายเตือนห้ามจับปลาดาวและสัตว์ทะเล
มีความผิดตามกฎหมายมาติดไว้เพื่อเตือนไม่ให้นักท่องเที่ยวกระทำความผิด

ที่ผมเกริ่นไปนะอุตส่าห์เกินไปว่าจะเห็นปลาดาว
เรียงรายกันหลายตัวนี่ต้องเอาภาพนี้ขึ้นมาก่อน
เพราะว่าเป็นที่มาของข่าวนี้
คุณคือมีคนเขาเอามาโพสต์ไว้บอกว่าเศร้าใจ
เห็นภาพกองปลาดาวยักษ์ที่เก็บมาเรียงถ่ายภาพ
โดยไม่รู้เรื่อง นะครับ
แล้วก็เป็นภาพเนี่ยคือเด็กเนี่ยไม่รู้หรอกนะฮะ
แต่ว่าผู้ใหญ่ที่ทำให้เด็กเล่นปลาดาวแบบนี้

คือเหมือนกับว่าเขาก็เห็นว่าเป็นของสวยงามเด็กนะ

คือคุณเขาเอาปลาดาวมาเรียงกันแบบนี้
ผมนับได้กี่ตัวรู้ไหมฮะ

ก็บอกว่าโอ้เศร้าจังเรื่องนี้ทำไมเอาสัตว์ทะเลมาเรียงรายแบบนี้
สงสารเด็กนะแต่การสอนให้เด็กรับธรรมชาติที่ผิดเนี่ย
และความรู้สึกของเด็กอาจจะติดตัวไปด้วยกับเด็กได้
หมายถึงว่าโอ้โหไปจับมันมาเรียงมารายไว้แบบนี้ได้หรือนะฮะ
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นอีกเยอะเลย
บอกว่าเป็นการสอนเด็กเป็นแบบอย่างที่ไม่ถูกต้องให้กับเด็ก
อีกอย่างหนึ่งสัตว์ประเภทปากการังปากการังน้ำตื้นบางชนิด
อาจจะมีพิษร้ายแรงเมื่อเด็กไปโดนหนามไปโดนปุ่มมัน
อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้
คือเรื่องแบบนี้ต้องบอกกับเด็กนะลูกอย่าไปจับมันนะ
ถ้าแบบนี้ดูเฉยบางทีเนี่ยเวลาเอามาเรียงเด็กเขาเห็น
ซึมซับพฤติกรรมเขาก็เข้าใจว่าพวกนี้มันจับได้หมด
เกิดไปเจอตัวอะไรที่มันเป็นอันตรายเข้านี่ก็แย่เลยนะคะ
ใช่นะครับพอภาพนี้เนี่ยเผยแพร่ออกไปนะฮะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าร้อนถึงทางเจ้าหน้าที่
หน่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ โดยหนึ่งในนั้นก็คือ
นายนิวัฒน์วัฒนยมนาพรนะครับเป็นที่ปรึกษาของหน่วยนะฮะ
แล้วก็เป็นศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดกระบี่บอกว่า
ถือว่าเป็นการสอนที่ไม่ถูกต้องให้กับเด็ก
อีกทั้งสัตว์ทะเลที่มาเกยตื้นเหล่านี้นะฮะมันอาจจะตายได้
หรือถ้ามันมีพิษมันก็อาจจะทำให้เด็กอันตรายได้นะครับ
ทีนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะกระบี่นะฮะ
ก็คือนายประยูนพงพันธ์เปิดเผยนะครับบอกว่า
รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แล้วก็ได้รับการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
โดยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคาดว่าเด็กคงไปกับผู้ปกครองแหละ
การจับปลาดาวหรือว่าสัตว์ทะเลขึ้นมาถ่ายรูปเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งนะครับ
ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและมันมีความผิดตามพรบอุทยาน
เนื่องจากก่อให้เกิดอันตรายแก่ประดาวหรือว่าดาวทะเล
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ
ผู้ปกครองและนักท่องเที่ยวไม่ควรหยิบจับสัตว์ทะเลขึ้นมาจากน้ำ

เพราะเป็นการทำลายธรรมชาตินะครับ
ส่วนสาวกระบี่คนที่เรียงปลาดาว

ค่ะ สาวกระบี่รายดังกล่าวเนี่ยเป็นชาวบ้านหมู่สองตำบลอ่าวนางอำเภอเมือง
รับว่าเธอไปเที่ยวชายหาดอ่าวทึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจริง
และยอมรับผิดที่นำปลาดาวมาเรียงรายแบบนี้เพื่อจะถ่ายภาพ
เธอบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการครับ แต่ไม่ได้นำปลาดาวเนี่ย อืม
กลับบ้านได้อย่างไรนะฮะทีนี้ถามว่าทางอุทยานทำอย่างไร
อุทยานก็ต้องเรียกตัวมาว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่กระทำความผิดแบบนี้อีกนะครับ
แล้วก็ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วนะฮะนี่ก็เอามาเตือนกันนะคุณนะ
ใช่ค่ะ เขาอาจจะสวยนะเวลาเรียงกันถ่ายภาพแบบนี้แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำนะฮะ